สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะคุณผู้ชมคะสภาพอากาศสัปดาห์หน้าเนี่ยหนึ่งวันเหมือนกับมีสองฤดูค่ะตอนเช้าเนี่ยแดดเปรี้ยงเลยแต่คล้อยบ่ายไปฝนเริ่มตั้งเขาแล้วคุณผู้ชมแล้วก็มีฝนตกลงมานะคะซึ่งสัปดาห์หน้าเนี่ยจะมีฝนมากกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมคะภาคเหนือเนี่ยช่วงกลางวันเนี่ยอากาศเนี่ยค่อนข้างร้อนนะคะมีฝนฟ้า
ปริมณฑลค่ะ อากาศร้อนมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่
ลมแรงค่ะอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปชมภาพของการระเบิดน้ำแข็ง
เมื่อผ่านฤดูหนาวไปแล้วนะคะที่ประเทศจีนค่ะ
ไปดูกันเลยคุณผู้ชมฤดูหนาวเนี่ยแม่น้ำก็จะแข็งเป็นน้ำแข็งใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นพอฤดูหนาวผ่านไปแม่น้ำที่ยังคงแข็งอยู่เนี่ย
เจ้าหน้าที่เขาต้องระเบิดออกนะคุณผู้ชมเพราะว่ามันไปปิดเส้นทางน้ำค่ะ
ซึ่งการระเบิดน้ำแข็งแบบนี้นะคะเป็นการป้องกันน้ำท่วมฉับพลันนั่นเองค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ